เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุสลดพ่อฆ่าลูกที่จังหวัดน่าน
ไม่ยิงเขาเราจะตาย เมื่อลูกชายแท้ๆอารมณ์ร้อนควงปืนมาบุกหวังจะยิงพ่อแท้ๆค่ะ
แต่ถ้าว่านัดแรกนั้นพลาดเป้า นัดต่อมาเกิดปืนนั้นคือขัดลำกล้อง
สุดท้ายมีการปืนดวนปืนสนั่นกันนะคะเพราะว่าพ่อก็อดรนทนไม่ไหว
คว้าปืนออกมาเพื่อที่จะยิงลูกชายและท้ายที่สุดลูกชายตายคาบ้าน
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายนัทธพงศ์หรือเจมส์ใจคำวัยสามสิบปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นนอนตายจมกองเลือด
กลุ่มกระสุนพุ่งเจาะเข้ากลางอกเก้าเม็ดเป็นแผลชะกัน
ตำรวจสภ.เวียงสาจังหวัดน่านรับแจ้งเหตุตอนค่ำวันที่เจ็ดมีนาคม
จึงรุดไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่นั่นพบปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสาม
ตกอยู่ในสภาพปืนขัดลำใกล้กันมีปืนลูกซองสั้นทูตมรณะตกอยู่
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นคือนายสมานใจคำวัยห้าสิบเก้าปีผู้เป็นพ่อ
ยืนรอมอบตัวอยู่ข้างศพบ้านพักในหมู่ห้าตำบลน้ำปัวอำเภอเวียงสา
เกิดเหตุพ่อฆ่าลูกอย่างน่าสลด
ตำรวจนำตัวสมานไปสอบปากคำก่อนพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้เป็นพ่อให้การบอกลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาทะเลาะกับคนอื่นนอกบ้าน
ก็มักจะมาลงกับคนในบ้านเสมอชอบหาเรื่องทำลายข้าวของในบ้านเป็นประจำ
ถึงขนาดจะเผาบ้านมาแล้วที่ผ่านมาลูกเคยขู่จะเอาปืนมายิงล้างโคตรคนในครอบครัว
ทำให้ตนต้องระมัดระวังตัวพกปืนลูกซองสั้นของลูกไว้ติดตัว
วันเกิดเหตุลูกชายทะเลาะกับเมียและกลับมาบ้านก่อความวุ่นวายอีก
ย่องเข้ามาหลังบ้านแล้วเหนียวไก่ยิงใส่ตนหนึ่งนัดแต่กระสุนพลาดเป้า
จะยิงนัดที่สองกระสุนก็ขัดลำตนเห็นท่าไม่ดีจึงชักปืนลูกซองยิงสวนออกไปถูกลูกชายจนล้มขมำ ครับผมโดดล้ม ผมวิ่งไปไหนมาได้

หลายคนเห็นใจคนเป็นพ่อที่ต้องฆ่าลูกเพราะปกป้องตัวและก็เสียใจกับคนเป็นลูกที่ต้องมาตายด้วยน้ำมือพ่อแท้ๆ
กล่าวถึงปุ่มหลังของเจมส์ตำรวจค้นคดีเก่าพบเคยถูกจับในคดีข้
ครองยาเสพติดอยู่ระหว่างการควบคุมความประพฤติและเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เขายังก่อเหตุพยายามเผาบ้านพ่อตัวเอง
แต่ถ้าว่าญาติมาช่วยกันดับเอาไว้ทันชาวบ้านให้การตรงกันว่าเจมเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบหาเรื่องคนในบ้าน
บางครั้งแค่กับข้าวไม่ถูกปากก็ถึงกับคว่ำถ้วยคว่ำจานมีอะไรก็มาลงกับคนในบ้านทุกครั้ง
ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายไว้ก่อนมีกำนันคนหนึ่งมายื่นขอประกันตัวนายสมานเพื่อเตรียมสู้คดี
ในกรณีทำเพื่อป้องกันตัวปิดฉากปัญหาภายในครอบครัว พ่อฆ่าลูกอย่างที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่แหละค่ะจะทำร้ายจะฆ่าพ่อแท้ๆตัวเองก็ต้องโดนรับโทษทัณฑ์แล้วก็เวรกรรมแบบ